สมาคมธนาคารไทยยืนยันนะครับว่า
ไม่ได้บังคับให้ลูกค้าธนาคารพาณิชย์เนี่ย

ตัวเลขการตอบรับนั้นจะทยอยเพิ่มขึ้นเรื่อยครับ

ธนาคารพาณิชย์อยู่ระหว่างวางระบบให้บริการพร้อมเพย์เพื่อเร่งเปิดให้บริการเต็มรูปแบบในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ครับ
ปัจจุบันมีประชาชนสมัครเข้าใช้บริการพร้อมเพย์แล้ว สิบหก ล้านคน ถือว่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
และเชื่อว่าเมื่อเปิดให้บริการแล้วจะมีผู้สมัครมากขึ้น เพราะจะเห็นประโยชน์จากการโอนเงินผ่านระบบพร้อมเพย์
ซึ่งจะได้รับค่าธรรมเนียมถูกตั้งแต่ ศูนย์ถึงสิบ บาทต่อรายการ
และสร้างความชัดเจนให้กับภาคเอกชนด้วยเพราะว่าเกี่ยวข้องกันกับหลายหน่วยงาน
ไว้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า

เพียงแต่บางกรณีลูกค้าต้องการใช้งานเร่งด่วนแล้วบัตรหมด